อีกเรื่องหนึ่งในคืนนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าจะเป็นคืนที่คนเนี่ยก็ออกมาใช้ชีวิตกัน มากเลยนะคะ ครับ
มาลอยกระทงมีการจราจรหนาแน่นคับข้างอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะคะ
รถกระบะซิ่งฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์กลางสี่แยก
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นไหมคะ
รถกระบะมาด้วยความเร็วเลยค่ะแล้วก็ชนกันกับมอเตอร์ไซค์กลางสี่แยกแบบจังๆเลย
คือรถแล้วคนเนี่ย กระเด็นตกรถได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กระบะเองก็เสียหลักจอดขวางอยู่กลางสี่แยกเลย

นี่เป็นภาพเมื่อเช้านี้เองนะคะที่สี่แยกประชันตคามถนนสุวรรณสอน
หรือถนนสายสามสามปราจินบุรีกบินบุรี ที่จังหวัดปราจินบุรี
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายก็คือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
ขาซ้ายท่อนบนผิดรูปแล้วก็มีแผลตามร่างกายหลายแห่ง

ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ากระบะคันนี้เนี่ยนะคะ
สภาพด้านหน้าขวาพังยุบจนถึงประตูคนขับส่วนรถมอเตอร์ไซค์
ด้านหน้าเสียหายพังยับเยินค่ะคนขับรถกระบะ
ชื่อว่านายมงคลชัยจันงามอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วถ้าเราไปดูภาพ
จากกล้องวงจรปิดก็จะพบว่ากระบะคันนี้ขับมาจาก
จังหวัดปราจินบุรีมุ่งหน้าจะไปทางอำเภอกบินบุรี
พอมาถึงตรงนี้ค่ะคาดว่าพยายามเร่งเครื่อง
เพื่อที่จะให้พ้นแยกในช่วงสัญญาณไฟเขียว
แต่ไม่ทันไม่ทันไฟเขียวแต่ตอนนั้นอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งมอเตอร์ไซค
เขาไฟเขียวเขาก็เลยขี่รถออกมา
ก็เลยทำให้ถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างจัง

ตำรวจก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวน

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ